มาเที่ยวสวนสัตว์คุณผู้ชมมาดูสิคะฮิปโปฮิปโปโปเตมัสลอยเล่นน้ำอยู่แบบนี้
แต่ช่วงนี้จะไปไหนก็ลำบากลำบากไปหมดแต่ก็ต้องสู้กันหน่อยค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
สถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะคะแล้วก็แปรปรวนด้วยรวมไปถึงเรื่องของสภาพอากาศค่ะ
ตอนนี้นะคะหลายพื้นที่ยังคงมีฝนตกชุ่มฉ่ำหลายจุดเลยค่ะ
มีที่ไหนกันบ้างตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาทำให้เราพอที่จะคาดการณ์และเห็นภาพได้ว่าจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไร
อย่างพายุเจิมปากาที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนนี้ขึ้นฝั่งที่กวางตุ้งประเทศจีนเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่าเรื่องของฝนเนี่ยยังคงมีในประเทศไทยเนื่องจากว่าบริเวณตอนบนของประเทศไทยนี่นะคะจะมีร่องฝนคือหย่อมฝนอยู่เรียงเรียงกันติดติดกันกลายเป็นแนวร่อง
ขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมภาคใต้โดยเฉพาะทางด้านตะวันตกคือฝั่งอันดามันเนี่ยนะคะ
ยังคงมีฝนมีคลื่นลมแรงมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนี่ค่ะสังเกตจากสีนี่นะคะ
จะเห็นว่ายิ่งถ้าเป็นภาคใต้ตอนบนสีเหลืองสีส้มมาจนถึงสีชมพูนี่นะคะ
แม้อาจจะไม่ได้ใกล้ไทยแต่ว่าอิทธิพลก็ทำให้บริเวณดังกล่าวเนี่ยคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
กรมอุตุก็แนะนำว่าช่วงนี้ก็งดออกเรือไปก่อนสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเรือฝั่งอันดามันนะคะ
ส่วนพื้นที่ที่จะฝนตกส่วนใหญ่แล้วก็คือภาคตะวันออก
แล้วก็แนวรับฝนคือด้านตะวันตกไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือตอนบน
แม่ห้องศรลงมาตากกาญจนบุรี
ส่วนช่วงสายบ่ายค่ำโดยเฉพาะช่วงบ่ายและค่ำ
ฝนจะเริ่มกระจายมาทางด้านภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน
รวมถึงภาคกลางในบางจุดเป็นช่วงเวลาของการรับน้ำนะคะ
เราก็เตือนกันแบบนี้นะคะกันในช่วงระยะเวลานี้
เรียกว่าตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงช่วงเข้าพรรษานะคะ
ก็ยังคงมีฝนชุ่มฉ่ำแต่ก็ระมัดระวังกันด้วย
พื้นที่ฝนตกสะสมระวังเรื่องน้ำป่าไหลหลากนะคะ
ส่วนฝั่งอ่าวไทยค่ะจะสังเกตว่าระยองจันทบุรีตราด
ก็จะมีฝนแล้วก็มีคลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตร
ก็เฝ้าระวังกันในการเดินเรือกันด้วยนะคะ
ฝนตกแบบนี้เราเตือนเรื่องน้ำหลากกันใช่ไหมคะ
มีผลกระทบเกิดขึ้นจริงค่ะคุณผู้ชม
เราไปดูบรรยากาศกันหน่อยนี่เลยนะคะ
นักข่าวของเรานำภาพมาให้เห็นกันว่า

พายุในช่วงที่ผ่านมานี่นะคะ

แล้วก็ทำให้เกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอสังขระบุรีกาญจนบุรี
ปริมาณน้ำในลำห้วยซองกาเลียเพิ่มขึ้นค่ะ
ก็เลยเตือนประชาชนให้ระวัดระวังน้ำป่าไหลหลาก
เพราะว่าตอนนี้ผู้ประกอบการแพ้พักท่องเที่ยว

เพราะว่าตอนนี้ระดับน้ำเนี่ยสูงขึ้นนะคะ
น้ำมีสีแดงขุ่นไหลแรงด้วย
แล้วก็มีเศษกิ่งไม้ลอยมากับกระแสน้ำเป็นระยะ

เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดเหตุซ้ำรอยเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ต้องสู้ค่ะ
อะไรพอช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยกันไป
อย่างพระสงฆ์ที่วัดเทวราชจังหวัดอ่างทอง

พอตอนเช้าที่ท่านออกบินทบาท
เป็นการไปแจกให้กับญาติโยมที่ออกมาใส่บาทนะคะ
แล้วก็เป็นการแจกจ่ายความอิ่มความสุข

ญาติโยมก็ถวายปัจจัยใส่บาทนะคะ

โอ้โหอิ่มอกอิ่มใจอิ่มท้องกันจริงนะคะ
เอาเป็นว่าเราต้องฟันฝ่าทุกวิกฤตนะคะ

แล้วก็เรื่องของสภาพอากาศที่แปรปรวน
มองหาข้อดีในแต่ละสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ

ไหนมาถึงที่นี่แล้วดิฉันเที่ยวกับฮิปโปก่อน